ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่กำแพงเพชร

คือเอาเป็นว่าคุณลุงคนนี้อายุห้าสิบเก้า

ซื้อรถให้แฟนคันนึงนะ โอนเป็นชื่อแฟนด้วย ทีนี้ไม่รู้มันเกิดปัญหาอะไร ค่ะ
เอาเป็นว่าลุงเนี่ยแกบอกว่าผู้หญิงคนนี้จะตีจากแกนะ
มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยวันเกิดเหตุนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คือเหมือนกับไปตลาดด้วยกันแล้วอยู่ดีดี
แฟนจะขับรถหนี ลุงทำยังไงรู้ไหม ค่ะ
โดดเกาะหน้ารถเลย เกาะแน่นเลยนะฮะ แล้วเกาะแน่นด้วยนะคะ
แล้วต้องลงไปเจรจากันอยู่ตั้งนานแกไม่ยอมไปไหนแกเกาะอยู่อย่างนั้นอะ

เงินไปพันหนึ่ง ห้าหมื่นน่ะพี่ไปถ่ายรถมาจำนำเถื่อนน่ะทั้งที่ผมหมดไปหกเจ็ดแสนน่ะ แล้วเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเปิดประตูออกมา เดี๋ยวพี่ไปส่งที่ที่บ้าน
มาเดี๋ยวพี่ขับ ไม่ อย่างนั้นก็ไม่ใช่อย่างนั้นก็ไม่ได้
เพราะว่าถ้าไปอยู่ตรงนู้นตำรวจตำรวจไม่ได้อยู่
เปิดประตูออกมาเปิดออกมา
เปิดประตูออกมา แล้วเธอจะไปคุยอย่างนั้นไหม
พี่เกาะอย่างนี้ได้ไงอะ เปิดประตู
คุณลุงท่านนี้นะครับลุงธนสิทธิ์อายุห้าสิบเก้าปี
ยืนขวางรถสีขาวคันนี้นะมีแฟนสาวของลุงเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ด
เป็นคนขับแล้วมีคนนั่งอยู่เบาะข้างหน้าอยู่ด้วยคนหนึ่ง

เนี่ยนี่คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามมาช่วยเจรจานะฮะ นี่ฮะ ค่ะ
ฝ่ายหญิงก็แง้มกระจกลงมาคุย
คือลุงเนี่ยตั้งใจบอกว่าเอาอย่างนี้กลับไปคุยไปเคลียร์กันดีดีกว่า
เหมือนกับบอกว่าจะไปส่งเพื่อนด้วยนะครับเนี่ยฮะ คือคุยกันอยู่นานพักใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายปลายทางอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวไล่ให้อีกทีนึง
แต่ท่านผู้ชมดูภาพนี้ก่อนก่อนจะมาถึงตรงจุดนี้เนี่ย
ไปดูนี่ฮะ รถคันเมื่อสักครู่นี้
ขับมาจอดที่ลานจอดรถฝั่งตรงข้ามตลาด
นี่ฮะตรงลานจอดรถตรงนี้นะครับ แล้วจะเห็นคนเดินลงมาจากรถนะฮะ
มีประตูหลังฝั่งที่ท่านเห็นเนี่ยฮะฝั่งซ้ายมือนี่
ลุงธนสิทธิ์แกลงมาแล้ว แล้วก็แฟนสาววัยยี่สิบเจ็ดที่เป็นคนขับนี่ก็ลงมา
ไม่รู้ว่าตอนนั้นเพื่อนของน้องผู้หญิงเนี่ยเขานั่งอยู่ในรถโดยไม่ได้ยอมลง
ว่าไปเจอกันตอนไหนอะไรยังไงอะนะเอาเป็นว่า ลุงเนี่ย
แกยืนรออยู่พักนึงนะหญิงสาวคนนี้ที่เป็นคนขับรถ
ก็เดินเข้าไปในตลาดด้วยกัน นี่ฮะก็ค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ
จากนั้นหายเข้าไปสักพักหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงเดินกลับมาที่รถตอนไหนอะไรยังไงนะฮะ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดหายไปพักหนึ่ง จะเห็นลุงธนสิทธิ์แกวิ่งเลยนะ
วืบ วิ่งแล้วกระโดดเกาะหน้ารถเลย รถขับออกไปแล้ว ค่ะ
อันตรายนะคะอันตรายเหมือนกันเป็นห่วงเลยอะ เห็นไหมฮะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยฝ่ายหญิงสาวคนขับรถก็ต้องไปจอด
ไปจอดก็คือเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้
คือลุงแกก็ไม่ยอมแกก็ยืนขวางอยู่

แล้วเขาก็เจรจาอะไรกันอยู่ตั้งนานเนี่ย
เนี่ยฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

แฟนสาวรุ่นลูกวัยยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยมาขับรถหนีแก

ควักเงินสดซื้อให้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท

แล้วก็โอนเป็นชื่อฝ่ายหญิงด้วยนะครับ
เพื่อความสบายใจของฝ่ายหญิงนะ
แล้วก็ยังมีทองคำให้ไว้เป็นของมั่น
บอกว่าจะมีพิธีผูกแขนแต่งงานกัน

จะแต่งกันตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะ

เขาอ้างนะเขาบอกฝ่ายหญิงเนี่ย
น้องคนนี้บ่ายเบียงมาตลอดไม่แต่งสักที
วันนี้นัดเจอกันนะนัดเจอกันนะครับ
แล้วทีนี้มาขับรถหนีอีกก็เลยต้องวิ่งตาม

พอรถจอดก็ยืนขวางรถเอาไว้

เพื่อจะอ้อนวอนให้ฝ่ายหญิงคุยกันดี

แกบอกคบหากันมาเนี่ยตั้งปีกว่า
เงินนี่พี่ก็โอนให้ใช้ประจำ

ทองก็ให้ไว้เป็นของมั่นหมาย

หวังว่าจะมาอยู่กินกันมาอยู่ด้วยกัน
อยู่ดีมาเทกันดื้ออย่างนี้ได้ยังไง

หน้าที่ทำการสายตรวจคลองแม่ลาย

เนี่ยตอนนี้เขาเรียกลุงลุงอะนะ

เกาะหน้าฮอนด้าแจ๊สสีขาวคันนี้นะครับ
สุดท้ายตำรวจที่อยู่แถวนั้นเนี่ย

มีคนนั่งอยู่หน้ารถด้วยคนหนึ่ง

ก็เกาะอยู่อย่างนั้นยังไงก็ไม่ให้ไป

พี่ต้องไปด้วยต้องเปิดประตูให้พี่เข้าไปด้วย

ทั้งฝ่ายผู้หญิงทั้งฝ่ายผู้ชาย

ที่โรงพักตำรวจก็พยายามจะเป็น
คนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยให้

คือทางฝั่งของ ฝ่ายชายเนี่ย

หลอกให้ซื้อรถหลอกให้โอนเป็นชื่อผู้หญิง

หนูก็ยี่สิบเจ็ดนะสิ่งที่พี่ให้หนูเนี่ย

สิ่งหลายอย่างทำให้หนูไม่มั่นใจว่า
หนูจะใช้ชีวิตอยู่กับพี่ได้ไหม

ถ้าพี่คิดว่าถูกหลอก
ก็ไปหาหลักฐานฟ้องแพ่งเอาละกัน
ส่วนตำรวจบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย

มันเป็นเรื่องของชายหญิง

มันคงไม่ได้ก็คงต้องคุยกันเอง

โอ้โหนี่ฮะคุณเขียนมาสอน
ค่ะ ยังไงดี

ใช่ไหม เรื่องของความรักความรู้สึก

ไม่รู้อะ
ธนสิทธิ์แกก็คงจะมองว่าแหม

แต่ฝ่ายหญิงบอกว่าเอ้าก็คนคบกันอะ

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยคุยกันไปนะฮะ

น้องผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยฮะ

คบหากับฝ่ายชายจริง

กับฝ่ายชายเนี่ยพบกันตั้งแต่ตอนนั้น

เอาเป็นว่าฝ่ายหญิงนี่เป็นเพื่อนหลานสาวของลุงเขา

จนกระทั่งเธอรู้สึกดีกับผู้ชายคนนี้นะ

เอออยากจะสร้างครอบครัวด้วย

คบหากันได้สักประมาณ

แต่เขาตามจีบอยู่สิบสองปี
ตลอดเวลาที่คบหากันยอมรับว่าฝ่ายชายนิสัยดีมาก
ไม่เคยงอแงอะไรเธออยากได้อะไร

แล้วก็ยังส่งเงินให้เธอใช้ด้วยเดือนนึงเนี่ยประมาณสองหมื่นบาท
แต่ทีนี้เธอบอกว่าช่วงหลัง
โดยเฉพาะหกเดือนที่ผ่านมาฝ่ายชาย
เริ่มแสดงความเป็นเจ้าของแบบ
ลักษณะแบบโอ้โหไปไหนไม่ได้เลย
ห้ามทุกอย่างระแวงเธอตลอด

อันนี้เธออ้างนะเธอบอกถึงขั้นเคยขู่
จะฆ่าแล้วเผาพ่อกับแม่
แล้วตัวเธอด้วยรวมถึงเพื่อนสนิทเธอด้วย
เธอบอกทำให้เธอรู้สึกไม่ไหวแล้ว
เธอเลยต้องขอเลิกรู้สึกว่าโอ้โหพี่
มันมันรักมากเกินไปแล้วนะ

อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เธอบอกว่า
นายธนสิทธิ์เนี่ยนัดให้มาเคลียร์กัน
เกี่ยวกับปัญหาเรื่องของความรักนี่แหละ

แล้วก็ขอติดรถขอนั่งรถไปด้วย
ระหว่างทางที่ฝ่ายชายลงไปจากรถเนี่ย

เธอก็เห็นว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ย

ตอนนั้นถนนเนี่ยสี่เลนนะรถเยอะด้วย
เธอขับไปสองร้อยกว่าเมตร

เธอบอกว่าเธอถูกสังคมโจมตีอย่างหนัก
หาว่าเป็นผู้หญิงเห็นแก่เงินบ้าง

เธอบอกว่าอยากให้ฟังในมุมของเธอบ้าง
เธออยากจะบอกว่าเธอเนี่ยรักฝ่ายชายจริง
ตอนที่เขามาจีบแล้วก็ตกลงคบหากันเนี่ย
แต่พักหลังฝ่ายชายอารมณ์รุนแรงขึ้น

ถึงขั้นเคยขู่ฆ่าเธอกับครอบครัว

เธอบอกมีหวังเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเธอตายแน่
เมื่อวันนั้นเป็นวันที่ชี้ชะตาเลยว่าไม่เอาแล้ว

ตั้งใจขับหนีเลยเขาก็อ้อนวอนเรา
ไปทำไมไม่ไปไปด้วยนู่นนี่
ทั้งที่เราบอกแล้วตั้งแต่ที่บ้านแล้วว่าไม่ต้องไป
หนูอยากจบเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว
แต่พอหนูพูดที่มันเริ่มทวีความรุนแรง
ทางด้านอารมณ์กันเพิ่มมากขึ้นก็คือ

พี่จะไปเผาบ้านเธอนะ

เห็นบอกว่าขู่ฆ่าพ่อแม่ ขู่ฆ่า

เขาก็บอกว่าทำไมอะ

ครั้งที่ร้อยหนึ่งหนูไม่อดทนแล้ว

หนูคุยกับเขาเขาถามว่าเธอ
สิ้นเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง

คิดเห็นอย่างไรจัดรายการด้วยกันได้นะครับ

น้องผู้หญิงเขาบอกเขาขอเคลียร์อีกประเด็นนึงนะ คุณผู้ชมฮะ ค่ะ

บอกว่ารถคันนี้ซื้อให้แสนเจ็ดอะ
เธอบอกว่าเธอขอปฏิเสธเลยนะฮะ

เธอเนี่ยทำมาหากิน

เธอคืนเงินเรื่องซื้อรถเนี่ย

มันคือการให้โดยเสน่หา

ตอนนี้ขอให้จบกันเท่านี้ก็แล้วกัน
รถเก่งที่เขาบอกเขาซื้อให้

หนูเอาเงินเอารถอะหนูเอาเงินไปซื้อเงิน
แล้วหนูก็เอารถเข้าไฟแนนซ์

ทุกครั้งที่หนูมีปัญหาเขาจะเป็นคนยื่นมือเข้ามาช่วย

และจะไม่ปฏิเสธใดๆสิ่งที่เขาให้หนูมา

เขาจะไม่ยอมให้หนูขนาดนี้

รักในรูปแบบครอบครัวเลย
อยากให้จบกันด้วยดีขอบคุณทุกอย่างที่ให้หนูมา
แต่หนูขอโทษจริงที่หนูไปต่อด้วยไม่ได้
โอ้โหคุณผู้ชมคะ ฟังแบบนี้แล้วฝ่ายหญิงบอกว่าขอบคุณนะ
ทุกอย่างที่ผ่านมาขอบคุณนะแต่อยากจบเพียงเท่านี้
คุณลุงจะว่ายังไงบ้าง
อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังข้อมูลจากทางฝั่งของคุณลุงด้วยนะคะ
คุณลุงธนสิทธิ์หรือพี่ธนสิทธิ์บางทีก็เรียกพี่ก็ได้เนอะ ได้ได้
นักข่าวก็ตามไปถึงบ้านเลยเนี่ยค่ะไปเจอไปหาถึงบ้านครับ
พี่ธนสิทธิ์เนี่ยเขามีอาชีพเพาะหน่อกล้วยหลายสายพันธุ์เลยนะคะ
ถามว่าเอ๊ะเป็นเศรษฐีมีเงินมีทองมากมายขนาดนั้นหรือเปล่า
พี่ก็บอกว่าเปล่าพี่ก็ทำมาหากินเป็นคนทำมาหากินคนนึงนั่นแหละครับ
ก็เป็นบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้ฝาผนังก็เป็นสังกษี
แต่พี่แบบขอเปิดใจกับทีมข่าวเนี่ยบ้านเป็นแบบนี้นะคะ
นี่บ้านของพี่ธนสิทธิ์หรือคุณลุงธนสิทธิ์อะนะ
เปิดใจกับทีมข่าวของเราแบบนี้เลยบอกว่ามาขอคุยด้วยหน่อย
เปิดใจและเปิดเรือนหอให้ดูมาดูนี่เลย
ห้องนอนที่ตั้งใจสร้างตั้งใจทาสีประตู
และผนังสีชมพูสีแห่งความรัก
นี่คือเตรียมนะคะเรือนหอเลยเหรอเตรียมจะเป็นเรือนหอค่ะ
ติดแอร์ในห้องนอนแล้วทุกอย่างเป็นสีชมพู ติด
ซื้อที่นอนซื้อผ้าห่มติดม่าน

นายนาริสเข้าไปข้างในบ้านอืม
คือตั้งใจว่าทำให้แฟนคือแฟนชอบสีชมพู
รอไว้เลยรอว่าสักวันจะมาใช้ชีวิตด้วยกัน
ในห้องห้องนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า
คือก่อนจะเจอผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ
ตัวเองเนี่ยอุตส่าห์เลิกกับเมียนะคะ

มีลูกด้วยกันสองคนเพื่อมาคบน้องผู้หญิงคนนี้

เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุตามคลิปภาพ
ตั้งใจจะไปง้อขอคืนดี

ก็พาเดินควงแขนเข้าร้านสะดวกซื้อไปซื้อของ อ่าตอน
ตอนนั้นดีใจว่าเอ๊ะแฟนก็รักเราเนอะ

ให้ไปหยิบน้ำวิตามินที่อยู่ท้ายร้านมาให้หน่อย

สั่งปุ๊บลงปั๊บเดินไปเลยค่ะ
ฝ่ายหญิงใช้จังหวะนี้ขับรถออกไปเลย

ก็เลยวิ่งตามกระโดดเกาะกระโปรงหน้ารถ
เพื่อขอร้องอย่าไปอย่าไปขอร้องเถอะอย่าไป
ออกมาคุยกันหน่อยอย่าไปเลย
ตอนนั้นก็ทำใจว่าฝ่ายหญิงเขาคงไม่กลับมาแล้ว
เขาคงหมดรักเราแล้ว
คือเขาเป็นคนซื้อมาทั้งหมด อันนี้ก็คือทำไว้รอเขา อืม

พวกอันนี้เขาสั่งทางออนไลน์เขาสั่งมาเอง
เขาเหมือนก็จริงใจอะเหมือนจริงใจมากอะ
คือแต่ยังไม่มาอยู่เลย
ก็ที่ที่ทวงถามเนี่ยคือทวงถามว่าเขาจะมาอยู่
แต่เขาไม่มาอยู่มันไม่ได้บังคับเขานะแทบไม่มาเลย
ถ้าเขาหนีไปอยู่กรุงเทพก็โอนเงินให้เขาไปด้วยกัน
อยู่อยู่วิ่งหนีออกมาถ้าเป็นคนอื่นอะ

ก็เกาะรถคือเขาเคยหนีหลายหนนะก็คือว่า
งวดนี้ถ้าหนีก็ไม่ยอมให้หนีก็คือให้คุยกัน
ให้เยอะกว่านั้นเยอะทั้งหมดแล้วหกแสนกว่า
ให้ไปโดยที่ว่าเราจะได้ชนะใจเขา

ให้วันละเท่าไหร่ครับ โอ้มันไอไอวัน
วันละพันมันไม่อยู่ช่วงที่กักโควิด

เขาจะบอกว่าที่เขาหนีไปนะขนาดสี่เดือนแล้วอะ

รักมากก็คือเขาก็ตามใจทุกอย่างนะ
ก็คือก็ต้องพูดอะเธออย่าหลอกพี่นะหลอกพี่
พี่ก็เอาตายแต่คำพูดเนี้ยคือเราไม่มี
ไม่มีที่จะมาทำสักนิดเดียว
นี่นะคะคุณลุงหรือพี่ธนสิทธิ์บอกเนี่ยก็มันเป็นแบบนี้
นาริสทีมข่าวของเราก็ถามนะว่าอุ๊ยพี่แล้วโกรธฝ่ายหญิงเขาไหม
ที่ฝ่ายหญิงเขาทำแบบนี้พี่เขาก็บอกว่าก็โกรธนะ
อยากได้รถหรือเงินบางส่วนคืนมา
เพราะเสียให้กับผู้หญิงคนนี้ไปเยอะมากแล้ว
ครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไร
สุดท้ายขอฝากทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยบทเพลง
เหนื่อยไหมคนดีของไม้พิรมพร
บอกว่าเนี่ยฟังเพลงนี้เมื่อคืนนี้ฟังทั้งคืนเลย
ปลอบใจตัวเองขอฝากเพลงนี้ไปถึงฝ่ายหญิงด้วย
ไอ้รักมันก็รักอยู่ ทำไมทำไมมองว่าเป็นไปไม่ได้แล้วฮะ
ก็เพราะว่าเขาทำเห็นกับตานะเขายังไงเขาก็ไม่มา
รถเก๋งซื้อเป็นของมั่นทองเป็นของมั่น
เดือนหกเราจะแต่งงานกันนะเราจะผูกแขนกัน
เสียใจแบบว่ามันมันมันทำทุกอย่าง คือทำทุกอย่าง

พี่ขอขอบคุณที่น้องมีใจ ตอนนี้ถ้าพี่ผิดไป
ต้องขออภัยใจ นาง ยิ้มเถิดคนดี
วันนี้เริ่มมองเห็นทาง จับมือรุกเดินเคียงข้าง
เราจะสร้างพรุ่งนี้ด้วยกัน
เหนื่อยไหมคนดีของไม้พิรมพรค่ะ
ที่ฟังนี้ก็เท่ากับว่า ทำใจแล้วใช่ไหม
ก็ทำใจว่าเขาคงไม่รักเราแล้วอะนะคะ
แต่คุณผู้ชมเดี๋ยวมีประเด็นนี้นิดเดียวค่ะ

คือตอนที่นักข่าวของเราคุยกับทางฝ่ายหญิง
ทางฝ่ายหญิงบอกว่าจริงแล้วเนี่ยพี่ธนสิทธิ์เนี่ย
เขามีผู้หญิงตั้งหลายคนนะ
ตอนแรกก็ไม่มีใครเชื่อเพราะว่าเห็นว่าพี่ธนสิทธิ์รักฝ่ายหญิงมากใช่ไหมคะ
ทุกอย่างแต่ฝ่ายหญิงบอกว่ามันไม่ใช่หรอก
พี่ธนสิทธิ์มีผู้หญิงหลายคนเนี่ยอยู่ดีคุยคุยกันอยู่ใช่ไหม
มือถือของพี่ธนสิทธิ์นะคะ เสียงเรียกเข้ามาเลย มีผู้หญิงโทรมา จริงๆค่ะมีผู้หญิงโทรมาโทรมาขอเงินสองร้อย ค่ะเนี่ยค่ะพี่ก็บอกกับนฤทธิ์ว่า ครับ เฮ้ย อืม
ก็เนี่ยเป็นผู้หญิงอีกคนนึงอายุยี่สิบสองเพิ่งคุยกัน
คือที่คุยกับผู้หญิงคนนี้เหมือนกับผู้หญิงคนนี้เขาปลอบใจ
ที่พี่ธนสิทธิ์เสียใจผิดหวังกับผู้หญิงอีกคนนึง
วันนี้เขาก็เลยขอเงินพี่ธนสิทธิ์บอกว่า
เขาก็คงเดือดร้อนก็ให้อีกนะคะ

ขอเงินสองร้อยค่ะพี่เขาให้ค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ให้เพราะรัก
พี่ออกไปให้ รู้ไหมนะ พี่จะออกมาทำไม พี่ โอนมาให้หนูเดี๋ยวจะจบหนูจะได้ขี่เลยไปเลย อ๋อ อืม พระเจ้าเท่าไหร่สองร้อย อะจะโอนให้หนูเท่าไหร่ เอา ก็ ก็เมื่อกี้บอกสองร้อยก็ถามว่าเท่าไหร่อีกอะ เออสองร้อยก็ได้จะไปเดินตลาดไหนด้วย มันจะพอไหมนะ
นี่ค่ะก็เราก็ให้ฟังเสียงนะคะ
คือท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมก็บอกว่าแหมให้กำลังใจ คุณธนสิทธิ์เถอะ
เรียกคุณพี่กันแล้วกันแกจะได้มีกำลังใจหน่อย
แต่พอฟังจนจบเอ๊ะหรือเกมมันจะพลิกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่อันนี้คือพี่ธนสิทธิ์เขายินดีนะฮะ ใช่ค่ะ
ในการเปิดเผยข้อมูลก็เป็นความจริงใจของแกกันแล้วกันนะ
พี่ธนสิทธิ์เขาฝากทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าคือตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไป
เพราะว่าวาดฝันฝากความหวังไว้กับผู้หญิงคนนี้เยอะมาก
ตอนนี้ก็ต้องใช้ชีวิตต่อโดยที่ไม่มีน้องผู้หญิงคนนี้
แต่คุณพี่เขามี ผู้หญิงอีกคน มา คอยปลอบ ใจแล้วนะ คะ วิตามินซีวิตามิน ซีมันจะไปอยู่ ใบ
ก็ทำหน่อกล้วยขายใช่ไหม ใช่ค่ะ

ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ใช่ไหมฮะเรื่องของความรักใช่ไหม
รักใครชอบใครจะให้ใครให้มากให้น้อยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์
แต่ว่าถึงเวลาที่พี่ช้ำรักขึ้นมาเนี่ย

พี่ก็ต้องใจเย็นเย็นเพราะว่าหลายอย่างที่ทำที่เราให้ดูภาพมันก็อันตรายนะคะ
เกาะหน้ารถแล้วรถก็วิ่งอยู่บนถนนอะไรแบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะเรื่องราวของความรักของเขานะคะแต่